สองห้าหกบวกมีสสรสรุปเนี่ยพอเด้งกลับมาปุ๊บสวตก
ลงจะก็มีบางท่านออกมาบอกไม่เอาสอสรนะคะ
ความก็เป็นดุลพินิษฐ์ผมเคารพแต่ผมก็อยากจะบอกว่า เอ่อ
การคืนอำนาจให้ประชาชนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าทำ
ที่สุดให้เขาไปเขียนเขาเขียนมายังไงผมก็ต้องรับ
แล้วสสวยัง ไงคะท่าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะเอ่อ
เครียดนะต้องยืนยันอย่างนี้นะครับว่าหลักการต้องมี
สวเนี่ยก็เหมือนสภาร่างก็คือ สส
ก็คือจะมีวิบนะฮะวิบประสานรัฐบาลเนี่ย
ตรงนั้นอย่างวันนี้ผมเรียนตั้งแต่ตอนต้นรายการแล้วว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ
แต่ทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีมติมีวิบที่เข้าไปเจรจากับรัฐบาลนะฮะ
ตรงนั้นแหละครับที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ชัดเจน
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเครียดนะไม่ไม่ต้องกลัวว่าสวเนี่ยจะ ไป สุดซอยนะครับ

ค่ะคือคือเป็นไปได้ใช่ไหมคะที่สวอย่างน้อยก็เสียงเพียงพอที่จะยกให้
ให้เกิดการแก้สองร้อยห้าสิบหกแล้วก็มีสสรให้เขาไปจัดการ
สรุปสั้นก็คือว่าถ้ามติของวิบเนี่ยที่หาลือมาแล้วเนี่ยเราต้องเคารพ ทุกเรื่องนะ
หมายถึงว่าทุกเรื่องเราต้องมีกติกามารยาทนะครับ
นั้นเป็นแนวทางแม้ผมเนี่ยจะเห็นต่างเห็นด้วยก็ตามเนี่ยก็ต้องเคารพมติของวิบ
ค่ะเอางี้งั้นงั้นฉันขอเอาใหม่คือถึงแม้ว่าจะมีเสียงผ่านสื่อว่าบางท่านไม่เอาสสรก็ตาม
แต่ขออีกแบบคือถ้ารัฐบาลเอาด้วยนี่นะคะแล้วพักรัฐบาลเอาด้วยนี่มันก็ส่งสัญญาณแล้วไหมคะว่า
เราก็ควรเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับรัฐบาลไหม
ผมคิดว่าสวเนี่ยกับกับรัฐบาลเนี่ยก็คงจะ คงจะไม่ไม่ไม่อยู่ใต้ชายคานะต่างคนต่างคิดนะคือสามหลักไง
ก็คือ นิติบัญญัตินะบริหารแล้วก็ตุลาการเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารักษาตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผม
อย่างที่ผมเรียนพี่น้องประชาชนก็คือว่าถ้าวิบเนี่ยไปหาลือกันมาแล้วอย่างไรเนี่ย
ตรงนั้นผมคิดว่าจะต้องตัดสินใจครับ
คุณวัฒนาค่ะประเมินสุดท้ายค่ะคิดว่าสวให้ไหมคะมีสสร.
ผมเชื่อว่าท่านให้สุดท้ายแล้วนะคุณจอมขวัญลองลองลองคิดด้วยด้วยด้วยสามัญสำนึกเบื้องต้นนะฮะว่า
รัฐบาลก็เอาด้วยแล้ว ฝ่ายค้านก็ด้วยแล้วถ้าผมเป็นผมเป็นสวผมก็ผมก็ต้องเอาด้วย
ไม่งั้นถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นเขาโทษเรานะฮะ
ฉันไม่ทราบว่าข้างในคิดยังไงกันบ้างไงคะ
ผมก็กำลังจะบอกผมก็บอกท่านนายกส่งสัญญาณไปนะอย่าได้บอกว่าผมสั่งสวไม่ได้นะฮะเพราะท่านตั้งเข้ามา
ถ้าประชาชนเขียนมาไม่เข้าท่าเข้าทางก็ไม่ต้องไปรับ

รัฐธรรมนูญนี้ยังบังคับใช้อยู่ทุกประการนะครับ

คืออย่างนี้ครับมันคือกระบวนการ
ที่เราเราให้ประชาชนเนี่ยเขาไปร่าง

รัฐบาลจะได้มีเวลาไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจ

คุณผู้ชมค่ะคือเราคุยกันไม่จบแล้วไม่มีทางจบค่ะ
คือเรื่องนี้ต้องการให้เห็นทิศทางเฉยนะคะ

คือจริงต้องได้มือของทุกฝั่งนะคะ
เพื่อที่จะแก้ไขทั้งหมดให้ได้

และที่สำคัญก็คือบรรยากาศที่จะเกิดขึ้นในสภาถ้า
ถ้าคนนอกสภาพอจะมองออกว่าในสภาพึ่งไม่ได้
สภาจะเคลื่อนไหวค่อนข้างแข็งแกร่งแน่
และบรรยากาศนอกสภาถ้าแข็งแกร่งมาก
ไม่แน่ใจว่าบรรยากาศในสภาจะเป็นแบบไหน
เรื่องนี้ถ้ายังคุยกันได้ยังมีทางออก
ผมผมจะฝากสุดท้ายนะครับฝากผมจะฝากไปยังท่านสวทุกท่านนะครับ

ผมอยากให้เรามาช่วยกัน การ ค่ะ
ที่เราจะคืนอำนาจให้ประชาชนไปเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่มีใครได้

เพราะทุกคนก็ต้องไปสู่การเลือกตั้งไม่รู้ประชาชนจะเลือกหรือเปล่า
แต่มันเป็นวิธีเดียวที่จะดึงเนี่ยฟืนออกจากไฟได้เร็วที่สุด
แล้วตอบสนองเร็วสุดและถ้าเกิดเราตอบสนองความต้องการประชาชนแล้ว
ไอ้ที่เขาจะมาเย้ยวเนี่ยมันก็จะหมดความชอบธรรม
เข้าใจค่ะเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าบรรยากาศจะเป็นแบบไหนนะคะ
ช่วง สองสาม สัปดาห์จนถึงสิ้นเดือนกันยายน
วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีครับ